เซฟที่คัดสมาตัดก่อนตาย

True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ
กลับมาลุ้นคุณแพทย์คุณนับกันต่อว่า
จะสามารถผ่านคำถามข้อที่หกได้ไหม

คุณคิดว่าชิ้นไหนราคาถูกสุด

แป้งโรยตัวกันเห็บหมัด

และสบู่สำหรับน้องหมา

ถูก

สามสิบห้า ถูก ถูก

ราคาอยู่ที่

ตอนนี้รับแล้วค่ะเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน

คู่พี่น้องคู่นี้เก่งจริงๆคุณผู้ชม

เงินรางวัลเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาทค่ะ

คุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุด

ไม่เราเหลือตัวช่วยแต่ตัวช่วยตัวเนี้ยก็คือ
ตัดตัวที่แพงออก

เอาล่ะถ้าไปต่อแบบนี้ค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกสุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

วันก่อนเนี้ยปวดหัวหนักมาก
ก็เลยไปซื้อยามากิน

บ้าบอจริงเลยเชียว ดูสิวันนี้อากาศดีมากเลยนะ
ละครเวทีเรื่องอะไรอะ พี่ชาย
ไม่น่าควงเข้ามาเลย ฉันหนาว
ถ้าหนาวก็เกาะแน่ๆได้ไม่เป็นไร

เกาะอีเกาะแน่ๆเลย
จองบัตรได้ที่ไหนครับพี่ ผมจะดูพรุ่งนี้เล่นอยู่เนี่ย

ฟังรู้เรื่องใช่ไหม ครับ ใช่ คุณมาจากเกาหลี

กะว่าจะมาหาอะไรไปที่เกาหลีหน่อย อ๋อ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

ของเกาหลีครับสนทนาเกาหลีแบบทันใจรวดเร็วครับผม

เออจะรู้หมดเลยเรื่องราวของเกาหลี

และถูกถูกไม่แพงด้วย

น้องแพทจ๋าพี่เบิร์ดเนี่ยไม่เคยหลอกน้องแพทเลยนะจ๊ะ เราอะจะเราอะจะหลอกใครได้ เพราะว่าเราเนี่ยเดินยังเซจะเกเรได้ยังไงจ๊ะ

เอ้าพี่ไม่เคยไปเกาหลีสภาพพี่เขาให้ขึ้นเครื่องบิน

ถ้าการท่องจำเนี่ยมันยากไปต้องเล่มนี้เลย
บอกได้เลย คุณจะได้เรียนคำศัพท์เกาหลี

ก็จะสับไม่ละเอียดก็ใช้หั่นจะบ้า

ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวการช็อปหรือการเรียนการสอบอะไรอยู่ในนี้หมดเลย

ครับผม เนี่ยกำลังทำพอดีเลย ไม่ถูกกว่า ขอบคุณนะคะ โอ้ย
มีมาให้เลือกสามแบบสามเล่ม ค่ะ
คุณคะคุณคิดว่าอันไหนถูกสุด
หนังสือที่เป็นแบบให้ความรู้ท่องเที่ยวอันเนี้ยน้องน้องไม่รู้จริงๆ

น้องก็เลยคิดว่าน้องอยากจะใช้ตัวช่วยได้ไหมล่ะ
เอาได้สิคะยินดีตัวช่วยมีไว้ช่วย
ตัวช่วยตอนนี้ของแพทที่เหลืออยู่ก็คือ อยากให้พี่เป๊กช่วยตัดหนังสือที่แพงที่สุดออกไปให้น้องหน่อย
และข้อนี้ค่ะคุณแพทจะเลือกใช้ตัวช่วยนะคะตัดข้อที่แพงออกไปค่ะเป๊กจะตัดออกไปให้ค่ะ
และหนังสือที่แพงที่สุดหนึ่งในสามได้แก่

เล่มนี้สีสันน่าจะเยอะรูปแบบเล่มต่างๆน่า จะแพงกว่า เล่มนู้ เล่มใหญ่กว่าด้ว

เพราะฉะนั้นแพทให้เล่มที่หนึ่งนั้นถูกที่สุดค่ะ

คำถามข้อที่เจ็ดค่ะมูลค่าห้าหมื่นบาท

เป๊กขอเฉลยข้อที่สามก่อนค่ะ

และข้อที่สามที่คุณแพทย์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

คุณแพทย์คะเล่มนี้ต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท

เล่มนี้ราคาอยู่ที่
ถูกถูกถูก
เลขศูนย์มาก่อนเลยค่ะ และเลข ร้อยห้าสิบก็ได้

ห้าหมื่นบาท เอาละค่ะคุณตอนนี้ตัวช่วยของคุณหมดแล้ว

จะถามคุณค่ะว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุดตอนนี้คุณมีเงินที่สะสมมานะคะ
บาทจะได้รับครึ่งหนึ่งค่ะเป็น สองหมื่นห้าพัน
แต่ถ้าคุณไปต่อแล้วถ้าคุณตอบผิดคุณจะกลับบ้านมือเปล่า
แต่ถ้าคุณไปต่อค่ะเงินรางวัลเพิ่มเป็น หนึ่งแสนบาท

เอาจากใจเลย เงินน่ะพูดตรงนี้เลยว่า อือฮึ

แต่ว่าข้อแปด รางวัลก็สูงมากๆคือหนึ่งแสน อือฮึ หนึ่งแสน
เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำถามที่ไม่ง่ายแล้ว

คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
เราสองคนจะหยุดค่ะ
คุณแพทย์กับคุณน้ำนะคะตัดสินใจหยุดนะคะ
รับเงินที่สะสมมาครึ่งหนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะขอบคุณคุณแพทย์แล้วก็คุณนับมากเลยค่ะ

ถึงจะพลาดแจ็คพอร์ตหนึ่งแสนบาทไป
ก็ได้รับเงินรางวัลไป สองหมื่นห้าพัน บาท
และผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อไปจะเป็นใคร
ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ